ผู้ชมค่ะจากอาจารเรจากพ่อเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวไปเอ๊ะกันต่อ
แล้วแทบทุกงานจะมีคนบันเทิงไปร่วมสร้างสีสันด้วยนะคะ
ดูอย่างงานนี้เห็นบรรยากาศเดี๋ยวไปชมกันเลย

เห็นแล้วมันขนลุกเห็นแล้วมันคึกคักนะ
ที่เห็นอยู่นี้ค่ะคือนางเอกสาวสวยแพนเค้กเขมมะนิด
พร้อมด้วยนางรำ หนึ่งพัน ชีวิต

แต่งตัวด้วยผ้าพื้นเมืองของจังหวัดน้องคาย
เข้าร่วมพิธีบวงสวงแล้วก็รำบูชาพญานาค

มีทั้งท่ารำแบบจังหวะเร็วโจ๊ก็มา
หรือจะเป็นจังหวะช้าซึ้งให้ได้โชว์ลีลากัน
ถือเป็นการเริ่มต้นงานประเพณีออกพรรษา
แล้วก็เทศกาลบ้างไฟพญานาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ที่จัดขึ้นภายในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย
คุณผู้ชมเขาจัดขึ้นอย่างเป็นทางการยิ่งใหญ่แล้ว

แล้วต้องบอกแบบนี้ประเพณีออกพรรษา
แล้วก็เทศกาลบ้างไฟพญานาคที่หนองคายเนี่ย

ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
บริเวณวัดหายโศกลานวัฒนธรรมริมฝั่งแม่น้ำโขงค่ะ
ตั้งแต่หน้าวัดลำดวนถึงพระธาตุล่านอง
แล้วก็ภายในเขตเทศบาลเมืองหนองคายด้วย
โอ้โหมีผู้หลักผู้ใหญ่ไปเยอะเลยคุณผู้ชม
นอกจากนี้พิธีบวงสวงแล้วก็รำบูชาพญานาคค่ะ
ยังมีพิธีบวงสวงเจ้าแม่สองนาง
พิธีบวงสวงพระธาตุกลางน้ำ

เอ้าสาวได้สาวเอาไปเลยลูกพี่

การลอยกระโปไฟอุ้ยลอยกระโปไฟก็เหมือนเป็นการเอ่อ
กระทงแล้วก็ลอยน้ำไปแล้วก็จุดไฟไป

กลางแม่น้ำเลยแล้วก็อื่นอีกเพียบเลย
หรือว่ากำลังใครที่กำลังหาสถานที่เที่ยวในช่วงนี้นะคะ

เห็นแล้วมันคึกคักนิดนึงก็ละกันใส่ชุดไทยไป
ใส่แบบอีสานไปแบบนี้ใส่นุ่งผ้าแถบไปรับรองมันจะซึมซับบรรยากาศได้สวยมากเลย
ไปถ่ายรูป ช่วงนี้ผ้าไทยกำลังฮิตนะหันไปทางไหนก็มีแต่คนใส่ชุดไทยแต่งเป็นเจ้า แต่วันนี้